รถจักรยานยนต์ยังคงเป็นภาษณะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
เป็นแชมป์ทั้งปีใหม่และสงกรานและทุกปีด้วยนะคะ

ไม่ระวังด้วยการเป็นขับขี่เองก็ระวังคนอื่น
ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะคนอื่น

ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียนวันแรกเพราะว่าหยุดปีใหม่หลายวันไง
หลังจากนั้นไปถูกรถกระบะชนแล้วกระบะเขาชนแล้วหนีไงคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดดูกันค่ะ

โอ้โหวงกลมสีแดงคุณผู้ชมจับตาดูอีกครั้งนะคะ
เนี่ยค่ะ รถจักรยานยนต์กระเด็นลอยขึ้นไปหมุนบนอากาศ อันนี้ไง
แล้วตกลงมานะคะซึ่งคนขี่ซึ่งเป็นนักศึกษา
ชั้นเป็นนักศึกษาปวชปีหนึ่ง
ร่างของเขาไปฟาดกับป้ายบอกทาง

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าแปดโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพดอนหัวล่อได้รับแจ้งมีรถชนกันบนถนนสุขประยูนช่วงปากซอยชุมชนไผ่
กลางดอนหมู่ที่สองตำบลดอนหัวล่อจังหวัดชนบุรี

พบนายนัทธมนต์ศิลส่งอายุสิบห้าปี
นักศึกษาปวชปีหนึ่งของวิทยาลัยภาคตะวันออกอีเทค
สภาพร่างกายถูกกระแทกอัดติดกับป้ายเหล็ก
ขาหักศีรษะแตกแผลชะกันนะคะ

ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเจ้าหน้าที่ก็พยายามเต็มที่นะคะ
ปั๊มหัวใจไม่เป็นผลค่ะ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ห่างออกไปห้าสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
คาวาซากินินจาเนี่ยนะคะทะเบียนกรุงเทพล้มอยู่
อยู่ที่เกาะกลางถนนเลยพังยับชิ้นส่วนกระจายเต็มถนนค่ะ
สอบถามชาวบ้านบริเวณจุดเกิดเหตุ

ในช่วงที่เกิดเหตุตำรวจก็เลยจะต้องไปพึ่ง
กล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้งค่ะ
ซึ่งก็ไปเจอแล้วแล้วก็เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็น
บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
ตอนนี้ตำรวจจะใช้หลักฐานเดียวที่มีอยู่เนี่ยนะคะ

แกรอยดูหมายเลขทะเบียนรถกระบะคันนี้
และเส้นทางการหลบหนีเพิ่มเติม
เพื่อที่จะได้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมเห็นไกลรถคันที่ชนนี่นะคะ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ